มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
นะฮะเป็นคนขายพวงมาลัยอืม
ปกติตามสี่แยกเราก็จะเจออยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าแหม่
ถึงขั้นมีพื้นที่สัมปทงสัมปทานกันหรือเปล่ายังไงเนี่ยนะฮะ โอ้โหถึงขั้นต่อยกันเลยนะครับกลางสี่แยกเลยนะฮะ แย่งพื้นที่กัน ค่ะแฟนพันธุ์แท้ ต้องชกอย่างนี้แหละครับจะได้ใจพี่น้อง แฟนมวยต่อยครับ พี่ โต้ เอาครับดูครับ โดน แล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับขอเสียงลงมา
เลยครับ สี่ห้าหก เจ็ด แปดครับ เข้ามุมกลาง เจ็ดแปด โดนแล้วจ้าโอ้คุณพระระฆังช่วยได้เวลา บูแหลก ได้เวลา บูแหลก โอ้ระฆังช่วย โอ้ เอา คืนครับ
เอาครับได้เวลาเอาคืนครับเอาศอกมานี่ใครดีใครอยู่เอาครับหักลงได้
โอ้ตอนนี้ไม่ สนใจแล้วครับงัดศอก ไม่เป็นไรครับไม่ นับลุกขึ้นมาได้
มัดมา ขึ้นมัดมา อัดกันต่อ ยางกันฟันจะหลุดแล้ว
นี่ฮะคนที่เขาเอาภาพเอาคลิปมาลงนี่เขาใส่เสียงภาคมวยไปนะ นี่ฮะ ใช่ค่ะ
คือไม่สนใจอะไรเนอะรถก็วิ่งไปวิ่งมาก็ต่อยกัน
ฝ่ายเสื้อดำนี่ก็เหมือนกับจะลุกไล่ต่อยเขาฝ่ายเดียวอะนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งก็เนี่ยฮะ
พยายามที่จะปัดป้องพยายามเดินหนีนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสี่แยกป่าขามในเขตเทศบาลนครลำปางนะครับ
เราจะเห็นคนที่เข้าไปช่วยแยกนะครับเป็นเจ้าของร้านขายกล้องวงจรปิดในลำปาง
ชื่อคุณอดุลอายุห้าสิบปีนะเสื้อสีเหลือง
ครับ นี่เข้าไปเนี่ยเตือนไปบอก ตบหลังบอกเอาแยกเถอะพอเหอะ
คุณอดุลเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนั้นนั่งอยู่ที่ร้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาดู
ก็เห็นว่าอ้าวเขาชกกันอยู่ก็พยายามเข้าไปห้ามทั้งคู่ก็บาดเจ็บฟกช้ำนะตามใบหน้า
สาเหตุเกิดจาก คนขายพวงมาลัยหนุ่มทั้งสองคนมาขายที่สี่แยกป่าขามตรงนี้
แต่ตกลงเรื่องพื้นที่ขายกันไม่ได้จะแย่งพื้นที่ขายพวงมาลัยกัน
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามภาพเกิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุมีคนแจ้งกู้ภัยนะฮะกู้ภัย
ก็มาแยกอีกทีแล้วก็พาทั้งสองคนไปทำแผลที่โรงพยาบาล
นี่ฮะนี่คือหนึ่งในสองที่อยู่ในคลิปนะครับเราไปเจอนะครับนายสอนชัยอายุสามสิบปี
วันนี้เขาอยู่ที่บ้านนะ นายสอนชัยเนี่ยคือถ้าดูในคลิปเนี่ยนายสอนชัยคือผู้ชายเสื้อขาว
ที่ถูกทุกไล่ถูกไล่ต่อยอย่างเดียวอะที่เสื้อดำไล่สาวเอาสาวเอาอะ
เขาบอกว่าเนี่ยแผลผมก็เต็มเลย เดี๋ยวดูภาพนายสอนชัยคู่กันไปด้วยนะ
นายสอนชัยเนี่ยเขาบอกดูคิ้วเขาหน่อย คิ้วซ้ายเนี่ย เย็บห้าเข็มนะ
บอบช้ำตามลำตัวตามแขนเนี่ยเยอะแยะไปหมด นายสอนชัยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวเป็นแบบนี้
เขาเนี่ยขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกป่าขามที่เกิดเหตุมาปีกว่าแล้ว แล้วสี่ห้าเดือนก่อนเพื่อนของเขาเพื่อนของสอนชัยนะฮะ
ซึ่งขายพวงมาลัยอยู่อีกแยกนึงเขากลับบ้านแล้วฝากสอนชัยบอกมาขายแถวนี้แทนให้หน่อย
เขาก็เลยไปขายตรงนั้น แล้วคู่กรณีเนี่ยเสื้อดำเนี่ยในภาพวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
ก็เลยมาขายตรงแยกป่าขามแทนนายสอนชัย ทีนี้พอเพื่อนนายสอนชัยเขากลับมา
นายสอนชัยเขาก็ย้ายกลับมาขายที่เดิมก็คือตรงนี้แต่ปรากฏว่าชายเสื้อดำไม่ยอมแล้ว
ชายเสื้อดำบอกไม่ยอมบอกไม่ได้มาขายตรงนี้ไม่ได้
ตัวนายสอนชัยบอกเขาก็ไม่ยอมก็เขาขายมาก่อนหน้านี้ตั้งปีกว่า
เมื่อวานนี้ก็มาเจอกันฮะนายสอนชัยบอกว่าคู่กรณีเสื้อดำเนี่ย
เขาปรีมาเลยบอกว่าบอกแล้วไงไม่ต้องมาขายฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
แล้วก็ถูกทำร้ายเลยซึ่งตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่
สพเมืองลำปางนะฮะ ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานจากภาพวงจรปิดละ
เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีเนี่ยมาสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไป
คือเมื่อวานทีแรกไปแจ้งความเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานปรากฏ
เนี่ยวันนี้มีหลักฐานกล้องวงจรปิดเดี๋ยวก็ต้องเรียกมาสอบกัน
เสื้อดำคู่กรณีถ้าคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกอย่างนี้
จริงไม่จริงอะไรคุณก็ไปหาตำรวจ นะคะ